บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ

ทำให้ทางการฝรั่งเศสนั้นต้องประกาศใช้มาตรการ
การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดขั้นสูงสุด

จะพาคุณผู้ชมย้อนรอยโศกนาฏกรรมชาลีเอ็บโด

นี่คือภาพเหตุการณ์วันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน
ขณะที่สองคนร้ายยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่
หลังก่อเหตุบุกกราดยิงกลางที่ประชุมบรรณาธิการข่าว
นิตยสารชาลีเอบโดในกรุงปารีสของฝรั่งเศส

สร้างความตกใจให้กับชาวฝรั่งเศส

เนื่องจากเป็นเหตุอุกอาจไม่คาดฝัน
เสียชีวิตถึง สิบสอง คน บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า สิบ คน

อย่างนายซาอิฟคูอาชิและนายเชอริฟคูอาชิชาวมุสลิม

ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิต
ตำรวจระบุภายหลังว่าสองพี่น้องคู่นี้
เคยได้รับการฝึกอาวุธจากกลุ่มอัลกออิดะที่เยเมน

เพื่อแก้แค้นที่นิตยสารฉบับนี้
มักลบหลู่ดูหมิ่นศาสดาของศาสนาอิสลาม

ฝรั่งเศสรวมตัวกันครั้งใหญ่

ประชาชนกว่า สอง ล้านคนและผู้นำจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
เดินขบวนแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
กรุงปารีสและในอีกหลายเมือง

เชอร์ซุยชาลี และรูปปากกา
เป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหว
ส่วนในโลกออนไลน์นอกจากการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตแล้ว
มีการเคลื่อนไหวสนับสนุนเสรีภาพของสื่อมวลชน
และเสรีภาพในการแสดงออกทางความคิด
รวมถึงต่อต้านการก่อการร้ายทุกรูปแบบ

ไม่เห็นด้วยกับการโจมตีครั้งนี้

อย่าเหมารวมว่าชาวมุสลิมเป็นพวกหัวรุนแรง
และให้แสดงพลังต่อต้านคนที่ใช้ศาสนา
เป็นข้ออ้างในการก่อเหตุรุนแรง

และเกิดความตื่นตัวเรื่องเสรีภาพสื่อ

แม้ว่ารัฐบาลฝรั่งเศสจะมีนโยบายปกป้องเสรีภาพของสื่อมวลชน
แต่หลายฝ่ายมองว่าจุดยืนของชาลีเอ็บโด
ยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งทางศาสนา
และการโจมตีที่เกิดขึ้นยังกระตุ้นให้เกิดกระแสอิสลามโมโฟเบีย
หรือความหวาดกลัวอิสลาม
ที่ผ่านมาชาลีเอ็บโดมักจะนำเสนอประเด็นการเมืองและศาสนา
ด้วยการวาดภาพล้อเลียนหรือเสียดสีบุคคลในข่าวอย่างรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส พระเยซู นบีมูฮัมหมัด
รวมถึงนายชาลส์เดอโกลอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสผู้ล่วงลับ
ทำให้เกิดการประท้วงตามสถานทูตฝรั่งเศสในประเทศต่างๆ
พนักงานของชาลีเอ็บโดยังถูกคมคู่เอาชีวิต
และรัฐบาลฝรั่งเศสเคยสั่งห้ามพิมพ์อยู่หลายครั้ง
แต่เหตุการณ์เหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้ชาลีเอบโดยุติการตีพิมพ์
หรือเปลี่ยนแนวทางเลยแม้แต่น้อย
แม้กระทั่งหลังเกิดเหตุการณ์วันที่ เจ็ด มกราคม
ทีมงานชาลีเอ็บโดที่เหลือยังตัดสินใจตีพิมพ์ฉบับพิเศษที่ใช้ชื่อว่า

โดยนำการ์ตูนนบีมุฮัมมัดกลับมาขึ้นปกอีกครั้ง
พร้อมข้อความว่าเชอซุยชาลี หรือฉันคือชาลี
และทุกเรื่องได้รับการให้อภัย
เพื่อเน้นย้ำถึงจุดยืนเสรีภาพในการวิพักษ์วิจารณ์

ชาลีเอ็บโดจะไม่ตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว
โดยฉบับพิเศษนี้ได้รับการตีพิมพ์ไม่ต่ำกว่า เจ็ด ล้านห้าแสนฉบับใน หก ภาษา

จากเดิมที่เคยตีพิมพ์อยู่เพียงแค่ หกหมื่น ฉบับ
และมียอดขายอยู่ที่ สามหมื่น ฉบับเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คุณผู้ชมครับนี่คือบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของเดือนมกราคมนะครับ
ในวันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับว่า
เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศของเดือนกุมภาพันธ์
จะมีเหตุการณ์ไหนข่าวใดบ้าง
ติดตามในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ทางไทยรัฐทีวีนะครับ